ตัดก่อนตายเตือนก่อนวายวอด
True Shopping ช็อปที่ใช่รู้ใจคุณ

แต่จะป่วนมันฮาขนาดไหน

อยากได้ของผักไห่

ใครใส่เข้าไปจะร้องลิเกเลย
จะเออลองได้แค่นี้ เฮ้ย

จันทรา ลอยแจ่มฟ้าเด่น เดือนเพ็ญ เป็นไงมอง เฮ้ย

โบราณ ท่านกล่าวไว้ เฮ้ย
ว่า เฮ้ย ใส่ใส่ออกออกกันเนี่ยบ้าเปล่า

ไอ้เบิร์ด มึงเล่นกับกูขนาดนี้เลยเหรอไม่ไม่เอาหมวกอะ ฮะ
หยอกหยอกหยอก นี่วิเศษยังไม่จริง

ถ้าวิเศษจริง นี่ ผมเต็มใจ นำเหนอ อะไรกัน ไปไหนอะ

นี่คือเสื้อวิเศษ

ก็ใช่ไงแต่ใส่แล้วเต้นได้

แล้วไงพี่บอกผมเนี่ยพี่เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเด้เอาเอาเด้เอาเอาเด้เฮ้ยเฮ้ยเอา อะไร

เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเต้นเก่ง ว่ะ ไม่ได้ไง

เอเย่น
ชื่อไหมว่าใส่แล้วเต้น เฮ้ย
พี่แพทไม่เชื่อค่ะ พี่แพทบอกเมื่อกี้

เฮ้ย เชื่อไหม
อะเราต้อง บอกว่าเราไม่เชื่อหรอกเราไม่เชื่อหรอก มา เฮ้ยสุดยอดมากเลยเพลงอะไรมาเลยเหรอโอ้ย เชื่อไหมแป๊บ

เป๊กเป๊กเป๊ก เสื้ออยู่นี่ เสื้ออยู่นี่ อ้าว
มาหลอกหลอน เฮ้ย

พี่ วิเอาสหอบเลยอะ คนละ หอบ เป็นไงวิเศษ สุดเสื้อเนี่ย

ชอบนะแต่ว่าอยากได้อะไรที่มันวิเศษกว่านี้แบบ

อ๋อ พี่เป็นพ่อมด
ใช่พี่ต้องการบินขึ้นไปบนฟ้า
นี่เลยพี่ผมนำเสนออันนี้เลยครับพี่
นี่ฮะ นี่

นี่ครับผมผมบอกเลย นี่ครับเป็นไม้กวาดวิเศษ

วัคซีนแผน

โอ้มันดีจริงพี่ ชอบชอบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แต่รุ่นเนี้ยตกยุคไปแล้ว ราคาไม่แพง ใช่

นี่ กวาดด้วย
แล้วก็ตักผงได้ด้วย

แล้วก็เสริมด้วยขอบยาง
นี่ตักผงได้มั่นคง ตักได้หมดจด
และฝนตกพี่ยังกางเป็นร่มได้ด้วย
โอ้ย

นี่อันนี้สุดยอด อันนี้ดีที่สุด
แล้วก็บางเบาด้วยนี่ทุกคนนี่ทำมาจากยางพารา

นี่ไม่หักไม่มีหักรุ่นเก่ามันหักง่ายเป็นไม้
พี่ครับของผมดีกว่าราคาถูกครับพี่

แล้วดีด้วย ของผมดีกว่าครับพี่ครับ โอ้ย ของน้าถูกกว่า
ไม่เอา เอาเอาอันที่ถูกจริงๆถูกและดี
ทำไมอะ เพราะว่าตอนนี้ไม่มีตังค์อะเด็ด

เอาอย่างนี้สรุปแล้วไม้กวาดของใคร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

แก๊งป่วนเชิญทางนี้ค่ะ ครับผม
เอาล่ะวางประจำที่เลยค่ะ คุณเพชรกับคุณน้าเห็นแล้วใช่ไหมคะ ครับพี่เป๊ก
ทั้งสามชิ้นนี้ค่ะนะคะเดี๋ยวเริ่มที่ของพี่บอลก่อน

อยากจะบอกว่าของผมครับพี่แพทครับ คุณเป๊กครับ เป็นไม้กวาดทางมะพร้าวฮะ ค่ะ ครับ
ด้ามยาวใช้กวาดสนามสวนหญ้า

ถนนหรือพื้นที่เปียกน้ำก็สามารถใช้ได้ครับ
แล้วบอกเลยว่าคุณแพทของผมราคาถูกถูก
พร้อมกับที่โกยผงและขอบเป็นยาง อ่าฮะ
ทำจากใยไนล่อน อะ
แล้วก็บอกได้เลยว่าเสริมขอบยางมา
ทำให้ตักผงได้มากยิ่งขึ้น

เหมือนจะให้กูติดคุกอะ

เออ ตักได้ด้วย อะของพี่ ค่ะ อืม ปิดแอร์เลยอันนี้ดีกว่านี่ นี่ทำจากยางพารา
ทำไมอะ นี่ดูสิฟันออกปากหมดแล้ว
ฟันกูเหยินฟันกูเหยิน
นี่ทำจาก ยางพารา ด้ำนี่แข็งแรงที่สุดของน้าถูกกว่า ค่ะ ค่ะ อื

ของผม ของผมถูกกว่าครับพี่เป๊กครับ
ขอบคุณนะคะเจ้าหน้าที่ทั้งสามท่านด้วยค่ะ
ครับผม สวัสดีครับ ไปก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ อันนี้เหรอคะ คุณแพ้

อันนี้ค่ะ นับ นับมันบอกว่า มันเคยซื้อสามอันร้อยอะไรสักอย่างอะ เลือกอันนี้อันแรก
แต่ยังไงอะแพทก็คิดเหมือนนับคืออันเนี้ย คือด้วยด้ามต่าง อ่าฮะ
แล้วก็ดูแข็งแรง แล้วก็ตรงนี้ดูเขาทอมาอย่างดีน่าจะใช้ได้นาน ค่ะ
แล้วอันเนี้ยเราเห็นเวลาแบบ เขามา ขายใช่เขามาขายอะ มันหลุด
คือน่าจะมัดเองทำเองทำด้วยมือ ก็เลยคิดว่าอันนี้น่าจะถูกสุด ค่ะ
งั้นคุณสรุปว่าข้อหนึ่ง ไม้กวาดทางมะพร้าวถูกสุด ค่ะ ค่ะ
เป๊กจะเฉลยข้อหนึ่งก่อนและไม้กวาดทางมะพร้าวราคา
เลขเก้ามาก่อนเลยค่ะ และตามด้วย โอ้เก้ามาก่อนเลย
ห้าสิบเก้าค่ะ แพงกว่าทาง มะพร้าว ราคาห้าสิบเก้า ห้าสิบเก้า นับ เอามา จากไหน วะสามอัน ร้อย
และเป๊กขอเฉลยอันนี้ค่ะไม้กวาดพร้อมที่ตักผงค่ะ เอาแล้ว เก้า เอา เก้ามา เก้าเหมือนกัน
มา ต่อมาตามด้วยเลข

สาม เก้า อย่าบอกนะว่าเก้าบาท เก้า เก้า ราคาอยู่ที่ ไม่น่าใช่

จะตอบถูกหรือไม่ช่วงหน้ามาลุ้นครับ
บ

ถ่ายรูปของตัวท่านเองกับราย
แกงป่วนด้วนราคาบนหน้าจอไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง
หรือใครที่ดูย้อนหลังก็ถ่ายรูปตัวคุณเองกับหน้าจอแท็บเล็ต
แล้วรอฟังคำถามท้ายรายการและเข้ามาร่วมสนุกกันได้ใน เฟซบุ๊ก
แกงป่วนด้วนราคาเรามีรางวัลแจกทุกวันที่รายการออกอากาศ